มาดูความโล่งใจของเจ้าของอเมซอน

หายออกจากบ้านไปสิบเอ็ดวันแล้ว
สุดท้ายนะครับโซซัสโซเซตากฝนกลับบ้านได้อย่างปลอดภัย
เพราะเจ้าของก็เป็นห่วงมากเขาตามหามานานนะครับ
หลังจากที่เจ้าของเฟซบุ๊กตีตี้ดาวัน

ฉลาดเฉลียวน่ารักแบบนี้
แล้วก็ผูกพันกับที่บ้านมานานนะครับ
หายออกไปจากบ้านตั้งแต่เช้าวันเสาร์ที่ แปด มิถุนายน
เพราะว่ามันวิ่งตามตัวเมียออกบ้านไปคุณ

ก็หายไปที่บ้านในชุมชนบ้านคำบรตำบลบ้านใต้
อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะครับ

แล้วก็ติดตามหาหมาสุดที่รักคือเจ้าอเมซอน
พร้อมทั้งให้หมายเลขโทรศัพท์ติดต่อไว้ครบถ้วนเลย
แถมจะมีรางวัลให้กับผู้พบเห็นเจ้าอเมซอน
แล้วก็สามารถนำเจ้าเมซอนส่งคืนได้
แล้วก็ขอขอบพระคุณล่วงหน้าตอนนี้ทุกข์ใจมาก

จากวันที่อเมซอนหายตัวไป แปด มิถุนายน
คุณตีตี้เองก็เฝ้ารอด้วยใจจดใจจ่อแล้วครับ
ตัวนี้เนี่ยหลายครั้งแล้วก็มีภาพแห่งความรักที่
เจ้าของเขาอยู่คู่กับเจ้าอเมซอนนะครับ

เย็นวันอังคารที่ สิบแปด มิถุนายนนี่เอง
คุณตีตี้ได้โพสต์เรื่องราวที่น่ายินดีนะครับ
เป็นภาพของเจ้าอเมซอนสภาพเปียกปอน
คุณดูสินะฮะแหม่กลับมาไม่หล่อเลยนะ
ตอนออกจากบ้านไปหล่อเชียร์ตามสาวไปเนี่ยนะฮะ

แต่ก็เป็นที่ดีใจของเจ้าของ

ดีใจที่สุดอเมซอนกลับมาหาแล้ว
สภาพผอมแห้งแรงน้อยเลยเดินกลับมากลางสายฝน
ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เมตตาสัตว์โลกนะครับ
โดยอเมซอนมีรอยถูกกัดกลางหลังด้วยนะคุณ
บางทีไปเจอสุนัขเจ้าถิ่นเข้าเขาก็ขย่ำเข้าอะไรอย่างนี้
ไปเจอเจ้าถิ่นไปเจอสุนัขจรจัดเข้านะฮะ
แล้วก็อเมซอนเคยอยู่แต่บ้านให้คุณ

ก็มีแผลถูกกัดกลางหลังแล้วก็ขาหลายแผล
เจ้าของก็รีบพาอเมซอนเข้าบ้านอาบน้ำ
ดูแลใส่ยาบาดแผลรอดูอาการข้างเคียง
คุณติตี้บอกว่าดีใจมากที่อเมซอนเดินกลับบ้านมาเองได้
ปกติอเมซอนชอบไปวิ่งเล่นที่วัดห่างบ้านไปสามร้อยเมตร

แต่วันที่หายไปเนี่ยคุณติตี้ก็ออกตามหาจนทั่วเลยไป
ที่วัดก็หาไม่เจอที่ที่เคยไปเนี่ยเราก็ไปหานะหาไม่เจอ
อ่อนใจหมดหวังคิดว่ามันไม่กลับมาแล้วนะครับ

ตอนนี้ดีใจที่อเมซอนกลับมา
ก็ไม่รู้ว่าช่วงสิบเอ็ดวันที่ผ่านมา
เมซอนระหกระเหินเร่ร่อนอยู่ที่ไหน
ไปมีประสบการณ์อะไรมาบ้าง ก็ถามไม่ได้ด้วย
คือเขามีจริง ๆ สมัยนี้เขามีนั่นนะคุณ
กล้องที่ติดอยู่กับปอกคอ
ใส่ให้น้องหมาน้องแมวก็ได้เออเผื่อแบบอยากรู้

อย่าหายไปแบบนี้อีกเดี๋ยวเจ้าของเป็นห่วงนะคะ
ไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์นอกบ้านเนี่ยนะฮะ